วันนี้วันสงกรานต์หลายพื้นที่มีความสุขชื่นมื่นใช่ไหมครับ
พ่อแม่พี่น้องได้มาเจอหน้ากัน
แต่ปรากฏว่าครอบครัวนี้สูญเสียลูกสาวไม่มีวันกลับ

จมน้ำในวันที่หลายคนกำลังสนุกเล่นน้ำสงกราน
แต่พ่อและแม่ของน้องคนนี้ก็คือร้องไห้ใจแทบขาดครับ

ร่างของน้องผู้หญิงอายุสิบขวบขึ้นมาบนฝั่ง
พยายามปั๊มหัวใจยื้อชีวิตแต่ไม่สำเร็จครับ

เพื่อนทุกคนญาติทุกคนที่รู้ข่าวก็ช็อกนะฮะ
เป็นข่าวเศร้ากับครอบครัวนี้

ซึ่งเป็นช่วงเวลาที่หลายครอบครัวกำลังมีความสุข
เหตุการณ์เกิดขึ้นช่วงบ่ายสามโมงครึ่งที่ผ่านมานี่เองนะครับ
จมน้ำอะโอ้โหแล้วดูคุณดูสิฮะ

รับแจ้งว่ามีคนจมน้ำแล้วสูญหายไปครับอ่างเก็บน้ำห้วยบ้านยางอำเภอเมืองโคราช
พอไปถึงครับถามเพื่อนเบื้องต้นทราบว่าคนหายเป็นเด็กผู้หญิงอายุสิบขวบ
พักอาศัยอยู่แถวนั้นแหละครับใกล้อ่างเก็บน้ำ
ทีนี้ก่อนเกิดเหตุเนี่ยลงไปเล่นน้ำกับเพื่อนสองสามคน โดยผู้ตายว่ายน้ำไม่เป็น
พ่อและแม่ของผู้ตายขายของอยู่ริมฝั่งใกล้กัน
แป๊บเดียวเท่านั้นแหละฮะ คือน้องเนี่ย ตอนแรกเล่นน้ำอยู่ริมฝั่ง
แล้วก็เดินลึกเข้าไปลึกเข้าไปจนกระทั่งจมหายไปเลย
เหมือนมันมีร่องน้ำลึกแล้วบางทีเนี่ยดูสีน้ำเลยครับเราก็มองไม่เห็นนะว่าข้างล่างมันตื้นลึกแค่ไหน
สีมันขุ่น จังหวะเดินเดินไปอะขยับออกไปจากฝั่งขยับขยับขยับจมหายไปเลยครับ
คือเพื่อนๆเห็นนะพยายามรีบว่ายไปช่วยและจะดึงตัวขึ้นมาเพื่อจะกลับขึ้นฝั่ง
แต่เนื่องจากว่าผู้ตายว่ายน้ำไม่เป็นแล้วก็ตกใจ
จังหวะที่กำลังจะจมน้ำมือไม้ทุกอย่างก็ตะเกียกตะกายไปหมด
เพื่อนเองที่ว่ายน้ำเข้าไปถึงใกล้ตัวและกำลังจะพากลับขึ้นฝั่ง
จังหวะนั้นโดนดึงแขนดึงขาจับกดหัวเพราะว่าคือผู้ตายก็ต้องการที่จะตะกิกตะกายคือ ค่ะ
ต้องการที่จะสูดอากาศด้วยนะฮะจังหวะนั้นเอาตัวรอดก็เข้าใจเลยจังหวะนี้
เพื่อนเองก็ดำผุดดำไหว้จังหวะนั้นก็เลยตัดสินใจ กลับขึ้นฝั่งก่อนเพื่อไปตามคนมาช่วยดีกว่า
เพราะว่าถ้าเกิดไม่อย่างนั้นจะพากันจมหมดนะฮะ สุดท้ายผู้ตายก็คือ จมหายไปต่อหน้าต่อตาเพื่อน
อย่างที่บอกครับว่าตรงนั้นเป็นร่องน้ำลึกด้วยนะฮะทีมมนุษย์กบครับ
พอมาถึงปั๊บก็เรียงหน้ากระดานดำค้นหาประมาณสัก ยี่สิบห้า นาที พบร่างของผู้ตายจมอยู่ใต้น้ำครับ
จากนั้นตำรวจสภโพกลางจุดย่อยโคกรวดก็ได้ให้กู้ภัยนำร่างผู้ตายส่งชันสูตรหาสาเหตุการตายที่แท้จริง
แล้วก็ประสานครอบครัวและญาติรับศพไปบำเพ็ญกุศลทางศาสนานะครับ แสดงความเสียใจด้วยนะครับ
แล้วช่วงนี้ช่วงเทศกาลเนี่ยหลายคนหลายครอบครัวเดินทางไปเที่ยวนะ แน่นอนครับ
เล่นน้ำเพราะอากาศร้อนด้วยช่วงนี้ระมัดระวังนะฮะดูให้ดีเพื่อความปลอดภัยนะครับ
ชูชีพสำคัญ แล้วก็ถ้าไม่มั่นใจก็พยายาม คือห่างๆน้ำหน่อยก็น่าจะดีนะ เพื่อความปลอดภัยนะ เสียใจอีก ครั้งครับใช่ ค่ะอืม